มาถึงเรื่องของโชคลาภเช่นเคย

ตาไข่หรือว่าไอ้ไข่ทำงานหนักเหลือเกิน

ไปตั้งวัดนั้นวัดนี้มีคนไปขอพร
ไม่รู้ท่านจะแยกร่างไปรับพรยังไง

อะก็ไปอ่างทองก็มีไอ้ไข่เหมือนกันแหละครับที่วัดสนามชัยอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนะฮะ
ค่ำคืนที่ผ่านมาชาวบ้านแห่ไปขอโชคลาภจากไอ้ไข่กันแน่นวัดเลย
หลังจากมีคำร่ำลือกันว่าไอ้ไข่ที่นี่นะแสดงอภินิหารปฏิหารปรากฏการณ์ให้เห็นคนถ่ายติด
เหมือนเป็นร่างของไอ้ไข่อยู่ที่เจดีสีทองด้านหลังรูปปั้นไอ้ไข่
ผู้หญิงคนหนึ่งเขาถ่ายภาพในมือถือแล้วก็ติดชัดเจนโอ้โหคนก็ร่ำลือกันก็ต้องไปแหละ
จุดทูบจุดเทียนขอกันไปนะฮะ
สำหรับรูปปั้นไอ้ไข่หรือว่าตะไข่ของวัดสนามชัยเนี่ย
พระอาจารย์สมหวังยานสัมปันโนรักษาการเจ้าอาวาส

ที่อยู่ที่บริเวณหน้ารูปปั้นไอ้ไข่เด็กวัดเจดีเนี่ย
ที่นครศรีเนี่ยมาหล่อเป็นรูปปั้นไอ้ไข่ขนาดเท่ากับตัวจริงเอาไว้ที่นี่
เพื่อให้ชาวบ้านเขาก็บูชาขอโชคขอลาบกันหลายคนก็ไปจุดทูบ
พอได้ปุ๊บก็เอาของเล่นชุดทหารอะไรก็ไปถวายกันไป
อันนี้ก็อยู่ที่อ่างทองนะครับ
เอาจากที่อ่างทองอุทัยธานีก็มีนะ

ที่วัดเขาถ้ำประทุนในอำเภอบ้านไร่
คือจุดนี้เนี่ยเพิ่งมีการทำพิธีเบิกเลิกไอ้ไข่
และไอ้ไข่ที่จุดนี้เป็นไม้ตะเคียนเอามาแกะสลักค่ะไม้ตะเคียนเนี่ยอายุประมาณมากกว่าสามร้อยปีด้วยนะคะ
โดยมีชาวบ้านมาร่วมพิธีเยอะเลยจากนั้นก็พาไปดูไปส่องซิ
มีอะไรน่าสนใจบ้างโดยเฉพาะปลายประทัดค่ะ
นอกจากนี้ค่ะไปดูน้ำตาเทียนในขันน้ำมนต์ด้วย
แม่ชีแก้วเพชรมณีมหาปัญโยเล่าให้ฟังว่า
ก่อนหน้านี้แม่ชีฝันเห็นไอ้ไข่

แม่ชีก็เลยไปปรึกษากับเจ้าอาวาสวัด
ก็เห็นตรงกันว่าก็จะสร้างไอ้ไข่ด้วยไม้ตะเคียนทอง
พร้อมทั้งสร้างหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ไปด้วย
หลวงปู่ทวดสร้างด้วยไม้ตะเคียนเหมือนกันนะคะ
เพื่อให้ชาวบ้านมากราบไหว้ขอโชคขอลาบ
แล้วก็ได้ร่วมทำบุญสร้างพระอุโบสถด้วย

พระอุโบสถแห่งนี้อยากจะทำให้ได้แหละร้อยล้าน
นี่ก็เสี่ยงเซียมซีไปเสร็จปุ๊บอ่านไหมไม่อ่าน

เดี๋ยวนี้เขาไม่อ่านแล้วว่าทำนายยังไง

ต่อเนื่องเลยค่ะไปที่วัดไผ่แขกจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ
ชื่อเต็มก็คือวัดอุทุมพระรารามนะคะ

มีจุดเช็คอินใหม่แล้วนะคะสาลายแขก

บวกกับสำเนียงปากใต้ของไอ้ไข่

คนไปเยอะนะเห็นนับชีวิตเนี่ยโอ้หลักร้อยนะคะ
โดยเฉพาะไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อเสด็จประธานพร
พระพุทธรูปเก่าแก่อายุกว่าห้าร้อยปีหลวงพ่อสำเร็จทันใจก้าวหน้า
หลวงพ่อเทพทันใจพ่อขุนช้างมหาเศรษฐี
เจ้าแม่ตะเคียนทองไปกันเยอะค่ะจุดเช็คอินแน่นอนว่าต้องเป็นจุดนี้แหละ
ไม่พลาดเลยส่องหาเลขเด็ดในอ่างน้ำมนต์นะคะ
แล้วก็มีการเขย่าเซียมซียักษ์โอ้ยระวังไปกระแทกนะนะ
เจ็บนะคะแต่ว่านี่สุดท้ายหล่นลงมาหนึ่งอัน

แล้วก็อีกที่หนึ่งคือไปที่สาราไอ้ไข่ค่ะ
ปิดทองกันชาวบ้านไปส่องเลขหางประทัด
ที่มีการมาจุดแก้บนแบบนี้นะคะปึงปังปึงปังปึงปัง
พอเสร็จปุ๊บสิ้นเสียงประทัดก็ไปจับมาดูซิว่า
เอ๊ะเลขอะไรหนอส่องกันเข้าไปค่ะ

คุณผู้ชมก็ดูเอาละกันนะครับ
อะผมพาไปต่อที่จังหวัดสุโขทัย
นะฮะไปที่วัดหนองทองอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย
ชาวบ้านพากันไปขอโชคลาภจากกุมารไอ้ไข่

นะโอ้ยคนก็ไปทั้งวันแหละครับ
ชาวบ้านส่วนใหญ่ก็บอกว่านี่นะก็มาขอพร
ดิฉันขอเรื่องการงานผมขอเรื่องค้าขาย
แต่ไม่พลาดขอการงานค้าขายก็ต้องขอโชคขอลาบกลับไปนะฮะ
โดยเฉพาะวันนี้เนี่ยก็เป็นวันประกาศผลรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล
เมื่อวานคนก็เยอะมากเป็นพิเศษ
สังเกตได้จากอะไรล่ะขวดน้ำแดงสิ
วางเรียงรายรอบศาลเลยเป็นหมื่นขวด

หลังจากที่กลับไห้ขอพรกันไปแล้วก็ได้นะฮะ
ส่วนเลขปลายประทัดที่นี่เนี่ย
เขาก็กระซิบมาคนที่ไปได้แล้ว

ก็ออกมาเป็นเลขปลายประทัดนะฮะ
เราก็ให้คุณผู้ชมดูเอาจากภาพแล้วกันว่าเขาได้อะไรกลับมาบ้างนะครับ
เห็นไหมขวดน้ำแดงเต็มไปหมดเลย

อันนี้รูปปั้นก็เป็นอีกอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ
นี่อันนี้ก็เลขปลายประทัดที่เขาก็เอาไปติดเอาไว้เลย
เอามาดูบรรยากาศการซื้อขายลอตเตอรี่ในชัยนาธกันหน่อยนะคะ
ก็ต้องไปถามแหละแม่ค้าเป็นยังไง

แม่ค้าบอกว่างวดนี้ยอดไม่ค่อยพุ่งเลย

ส่วนอะไรที่มันขายดีเนี่ย
แม่ค้าบอกว่าส่วนมากก็จะเป็นเลขปลายประทัด
เพราะว่าก่อนหน้านี้มีนักร้องมดรังสิมันกับนักแสดงตลกคณะเชิญยิ้มเขาจุดประทัดไป
เมื่อวันที่ยี่สิบเก้าสิงหาคมที่ผ่านมา
และเลขปลายประทัดนี่แหละมีคนมาหาซื้อกันเยอะเลยเนี่ยนะคะ
ชาวบ้านเขาก็ร่ำลือว่าร่ำลือกันว่าเลขปลายประทัดของ ส้ม ฉุนเนี่ยแปด หนึ่งสอง
ให้โชคดีนักแลเออเขาบอกแบบนี้นะคะ
นอกจากนี้ยังมีเลขเด่นประจำเดือนสิงหาคม
ก็คือเลขอายุของพลเอกเปรมตินสุรานนท์
อดีตประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษผู้ล่วงลับนะคะ
และผ่านวันเกิดของท่านวันคล้ายวันเกิดของท่านไปไม่นานนี่เอง
ก็คือ ยี่สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ย
ซึ่งตัวเลขทั้งหมดที่อ่านไปเนี่ยไม่เหลือแล้วนะคะ
แผงเหลือแต่ตัวเลขอื่นแล้วมันก็เหลือเยอะไงดูดิ

ปกติแล้วถ้าเป็นวันที่สามสิบเอ็ดมันต้องเหลือสักครึ่งแผงเนอะ

เห็นไหมก็ไปกันทั่วทุกสารทิศเลยนะฮะ